เหมือนกับเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมที่นนทบุรี
เขาแชร์ภาพผู้ชายคนนึงค่ะ
นอนเป็นลมอยู่ริมถนนเลยนะคะเป็นชายเร่ร่อนด้วย
ทีนี้เจ้าของร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็น
ก็มีการเข้าไปสอบถามเข้าไปพูดคุยนะ
ก็รู้ว่าผู้ชายที่นอนอยู่ตรงนี้คือคนตกงานแล้วไม่มีบ้านอยู่
ทีนี้เรื่องนี้ถูกแชร์ผ่านทางเฟซบุ๊คของเจ้าของร้านกาแฟ

ก็โพสต์ภาพผู้ชายคนนี้ที่ใส่ขาสั้นไม่ได้สวมรองเท้านอน
อยู่ที่พื้นถนนเนี่ยนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราว
บอกว่ามีคนมาขอข้าวที่ร้านทางร้านเนี่ยก็จัดการหาให้
ไม่ใช่แค่ข้าวอย่างเดียวนะให้น้ำดื่มด้วยนะคะ
หลังจากนั้นผ่านไปครึ่งชั่วโมงเจ้าของร้าน
ก็ไปเจอผู้ชายคนเดิมเนี่ยที่เคยมาขอข้าวเนี่ยนะคะ
นอนอยู่ที่ข้างร้านนอนอยู่ริมถนน
เจ้าของร้านก็เลยเดินไปสอบถามผู้ชายคนนี้
เขาบอกว่าเขาตกงานเขาไม่สบายหน้ามืดจะเป็นลมก็เลยนอนพัก
ทางร้านก็เลยให้ลูกน้องเอาข้าวเอาน้ำเอายา
แล้วก็ฝากเงินค่ารถไปให้ผู้ชายคนนี้
จากการสอบถามผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาตกงานเลยไม่มีที่อยู่นะคะ
แล้วเมื่อคืนนี้ลูกน้องของร้านกาแฟ
ก็เลยโทรศัพท์ไปเบอร์ที่เราทั้งสองคนย้ำกับคุณผู้ชมค่ะ
ของทางพมที่รัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีโครงการที่จะช่วยเหลืออยู่
ว่าจะจัดหาที่อยู่ให้แต่ปรากฏว่าสายด่วนเนี้ยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ย
โทรไปเป็นสิบรอบเหมือนกันนะไม่มีคนรับ
ร้านก็เลยไม่รู้ว่าจะช่วยผู้ชายคนนี้ยังไง
ก็เลยเขียนเบอร์สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เอาไว้ให้ผู้ชายคนนี้
แล้วก็แจ้งให้ตำรวจเข้ามาช่วยดู
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงต่อ
เพราะว่าตอนนั้นมันก็ประมาณสามทุ่มแล้วค่ะ
มันใกล้จะเวลาเคอร์ฟิลล์ตอนสี่ทุ่มแล้วทุกคนก็ต้องรีบกลับบ้าน
หลายคนก็คาดหวังว่าผู้ชายคนนี้น่าจะได้รับการช่วยเหลือ
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
ว่าหน่วยงานของทางจังหวัดทางนนทบุรีเนี่ย
เข้าให้การช่วยเหลือจัดหาที่พักให้กับผู้ชายคนนี้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พมค่ะ